ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรา
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

คนนี้มาจากอำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชัยภูมิ
ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ไฟล์ชนะ สามสิบเจ็ด ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบแปดไฟล์ครับ
นักชกในมุมแดงจากอำเภออุทุมพรพิสัย
จังหวัดศรีสะเกดชกมาแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งไฟล์
ชนะ หกสิบแปด ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์

ไฟล์ล่าสุดที่มาชกที่นี่ได้รับขนานนามต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับ
แฟนหมัดแฟนมวย ยกให้เป็นคู่ดูเดือดประจำปีนี้เลยครับ
ซัดกับยอดดอยแก้วสำลิดอย่างดุเดือด
โอ้แทบไม่ได้หายใจกันเลยครับวันนั้น
คว้าเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์ไปครองครับ
ทางด้านโค้กลูกมะขามหวานครับนายวันชนะแสงสุวรรณครับ
จากอำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชัยภูมิวัยสิบเก้าปีครับ

ล่าสุดชนะฟาวนิธิชัยศิษย์สารวัตรเสือครับ
ลูกศิษย์ของนายกสิริชัย
ส่วนมุมแดงครับจอมเก่าครับ
ไอกระทิงบ้าครับเพชรดำเพชรนพเก้า
หรือว่าเพชรดำเดอแดนลำดวนครับนายสุชาติชาดา
จากอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ปัจจุบันวัย ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับ
ฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งครับ
เป็นแชมป์ในรุ่นพิกัดห้าสิบสองกิโลกรัมครับ
ทางด้านเพชรดำ
จะบอกว่าไฟล์นั้นติดตาแฟนหมัดมวยอย่างยิ่งครับ

ดูลีลาการไหว้คู่ครับ
ไม่ธรรมดาครับทางด้านเพชรดำถึงแม้ว่าจะแก่

ครับ

วนเข้ามุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

พลิกล็อกครับ เอาละครับ

และวันนี้ต่อน้ำหนักให้กับนักชกรุ่นน้องหนึ่งกิโลครับ

ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ต่อ ห้าสิบ

ต้องบอกว่ามีเป็นสุดยอดมวยพิกัด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง กิโลกรัมนะครับ
ชุดนี้นั้นมีนอกจากจะมีเพชรดำโคกยังมีฤทธิชัย มียอดดอยนะครับมีกระต่ายขาว
ปานทอง โอ้โห ใครอีกหลายหลายคนครับ
มาเลยครับ คู่เอกนำรายการยกที่หนึ่งครับ
โค้กนั้นจัดอยู่ในประเภทฝีมือหลักเหลี่ยมมวยดีเลยครับ
ในขณะที่เพชรดำนั้นประเภทบูสู้ทรหด
บริเวณใบหน้าของเพชรดำนี่ไม่มีที่ให้เย็บแล้วนะครับ
แตกหมดแล้วครับทุกตารางนิ้วครับ
ไม่รู้ว่าแผลเก่าแผลใหม่เลยครับ

ด้วยซ้ายตัดล่างแล้วเสียบเข้าใน
ในขณะที่เพชรดำนั้นประเภทบูสู้ทรหดประเภท

จะกระแทกด้วยซ้ายครับโค้ก

ขยับมาโอ้ยพยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอเลยครับ
โอ้สายตายังดีอยู่ครับเพชรดำ

เบียดเข้ามาโคกก็ไม่หนีเลยครับ
ดูครับตบด้วยฮุกซ้ายแล้ววางแข้งขวา

ตอนนี้ต่อมโมโหครับ
เตะไปโดนต่อมโมโหเมื่อครู่นี้ครับ

โอ้โห โอ้ยฮุกซ้ายครับเพชรดำ
ไม่ยอมแล้วครับประเภทคนไม่ยอมคนพยายามโดนแล้วต้องบอกว่าโดนไม่ได้ครับ
โดนแล้วพร้อมจะเอาคืนทุกเมื่อครับเพชรดำ
ถึงแม้ว่าจะวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ
สมัยรุ่งรุ่งนี่โค้กยังไม่เกิดครับ
ดังมาก่อนครับแต่วันนี้ต้องมาเจอกับรุ่นน้อง

เปลี่ยนเป็นการซ้ายบ้างครับหมดยกที่หนึ่ง
เราพาท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
มุมน้ำเงินนี่คือโค้กลูกมะขามหวานครับ
เจอกับเพชรดำเดอแดนลำดวนครับหรือ

โค้กเกี่ยวแล้วคืนแล้วนี่ครับเสียบด้วยขวา

พยายามจะเด็ดก้านคอนักชกรุ่นพี่ครับ
ขวาเพชรดำเอาคืนทันทีครับ
ตบซ้ายแล้วหวดสูงครับ

ยั่วต่อมโมโหเลยครับเพชรดำ

ครั้งที่ ยี่สิบสอง เดินทางมาถึงยกที่สองครับ
รูปเกมยังดูไม่ออกครับ

โค้กนั้นจับจังหวะวางแข้งขวาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับ
เอาละครับเกมเดือดขึ้นแน่นอนครับเพชรดำดับเครื่องชนแล้วครับ
จังหวะฝีมือดีครับ โคก รวดเร็วครับ
แต่เดี๋ยวดูครับต้านความทรหดของเพชรดำอยู่หรือไม่ครับ
ไม่กลัวอยู่แล้วครับเรื่องความเจ็บปวดครับเพชรดำ
ไม่ใช่คู่ต่อสู้แตกครับแต่ตัวเองนั้นแตกเอาละครับเบียดเข้ามา
โค้กพยายามจะตัดล่างเพชรดำต่อยรับบริเวณลำตัว

กรรมการเบรกครับแยกออกมา
เพชรดำเบียดเข้าหาทันทีครับโค้กวางแข้งขวาสวน
ล็อกคอตีซ้ายครับแล้วหักทิ้งเลยครับโค้ก
เจอทางด้านเพชรดำครับอาศัยความแข็งแรง
เบียดเข้าหา โค้กพยายามจะใช้เหลี่ยมตั
พยายามจะใช้ฝีมือครับแต่
แต่เพชรดำนั้นไม่สนเลยครับ
มาครับมาประทะวงในครับชวนทะเลาะครับ

ไม่ถึงเหมือนกันเจอแข้งขวาของเพชรดำตัดทิ้งอีกแล้วครับ เอาคื
ครับโค้ก จังหวะเกี่ยวและตัดล่างของโค้กทำได้ดีแม่กรรมการต้องเตือนเลยครับว่า โค้กนั้นหนีเยอะไปหน่อยครับ กรรมการนาคีคำศรีครับ

ล็อกตีซ้าย เพชรดำตีซ้ายอีกทีโค้กพยายามจะตีเข้าหน้าขาครับ
ดำเบียดเข้ามาโอ้ย นี่แหละครับดูครับจังหวะต่อยหมัดขวาแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย
หมดยกที่สองครับ
ละครับพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ รายการมวยที่ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาไม่สนับสนุนเรื่องการพนัน
บอกว่านี่คือนโยบายครับทำให้มวยไทยไปสู่ระดับโลก
ทำให้มวยไทยนั้นดูง่ายดูเป็นเลยครับดูครับจังหวะวางแข้งซ้ายของเพชรดำ
ซ้ายหน้าของเพชรดำทำงานได้ดีครับ
ไม่เจ็บตัวเนี่ยต้องบอกว่าเพชรดำเครื่องไม่ร้อนครับ
เหลี่ยมตัวยังดีครับ
ยิ่งเจ็บตัว ยิ่งเดินค้ รับเพชรดำอ่าครับโอ ย
โอ้โหขวาของโค้กซัดเข้าไปอีกที
ขวางนี่ครับเตะแต่ละทีครับสี่ดอกซ้อนครับ

มาแล้วครับพยายามจะใช้เหลี่ยมครับเพชรดำ

เกมเปิดครับเสียบขวาขวางหน้า

โอ้โห ดูครับแทงเพชรดำแต่ละทีครับโค้ก
โอ้โหออกมาเล่นเกมได้ดีเลยครับโค้ก
ขยับมาเพชรดำวางซ้ายโค้งตัดล่าง
มาแล้วครับหมุนสามร้อยหกสิบองศาโดนแข้งซ้ายล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาขวา

เพชรดำวางซ้าย
วางซ้ายโค้งพยายามตัดล่าง
เสียบ บิดหักโอ้โห
ไม่ลงก็จริงครับแต่ได้เหลี่ยมครับโอ้โห
กดคอลงมาแทงครับเพชรดำฟันด้วยศอกขวา
ละครับต้องงัดศอกมาเป็นตัวช่วยแล้วครับเพชรดำ
แต่ดูครับโค้กอาศัยลูกแข็งแรงแข็งแกร่ง
ดำทิ้งด้วยศอก มาครับ

เบรกไว้ทันครับจังหวะตามน้ำของโค้ก

ฟันด้วยศอกขวาพกคืนด้วยเขาใน
พยายามจะล็อกแล้วเสียบด้วยเขาขวา

โอ้โหมวยเข่าอย่างเพชรดำเจอโค้กเสียบ

แม่แต่โคกแทงแต่ละทีครับ
ดูครับ อ่าเล้าใจจริงๆครับ

จังหวะแกกดคอกดแขนแล้วก็เสียบด้วยเขาขวาของโค้กทำได้ดีครับ

ด้านโค้ก หมดยก
บอกว่าสถานการณ์พลิกไปพลิกมาอีกแล้วครับ

แล้วดูครับวงในครับกดคอนักชก

มาเพชรดำพยายาม
ลุย มาครับ
ที่มุมตัวเองครับเจอกระชากแทงขวาเลยครับ

ดอกนี้ต้องบอกว่าจะแจ้งเหลือเกินครับ
โกกหมุนเหลี่ยมนิดเดียวแล้ว

กดได้แต่ตีไม่ได้ครับ

โอ้เจอโค้กส่วนด้วยเขาขวา

โอ้โหอย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นนะครับ
ถือคติครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับเพชรดำ
ศอกขวาเติมด้วยแข้งทิ้งด้วยศอกขวาอีกที

กรรมการเบรกเกมครับพยายามตีด้วยซ้าย

โอ้โหเสียบขวาอ้าว โอ้ยอ้าว

เอาคืนบ้างแล้วครับ โอ้โหนี่ครับ

เจ็ด แปด เก้า สิบยุติการ
เลยครับ โอ้ดูครับรัวปืนเลยครับทางด้านเพชรดำ
ไว้ใจได้จริงครับเพชรดำเพชรนพเก้าครับ
ไม่ยอมแพ้ครับประเภทคนไม่ยอมคนเหมือนกันครับ

โอ้โหเรื่องหัวจิตหัวใจต้องบอกว่าต่างกันครับ
นี่ครับระห่ำจริงครับแกดูครับ
ชุดเมื่อสักครู่นี้แหละครับเป็นจุด เปลี่ยน โอ้ โห
ฟันด้วยศอกขวาครับเสียบด้วยเข่าใน
นี่ครับโอ้มีสะอึกครับ
โอ้โหเสียบขวาดอกนี้นี่ออกอาการให้เห็นแล้วแกลุยมาเป็นชุดเลยครับทีนี้
คีบแล้วไม่ผีพรามครับ
เลือกเอาเนื้อเนื้อครับตีขวาเสียบซ้ายและซุดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดจริงครับนับถือใจครับเพชรดำนี่ครับเสียบซ้าย
กดลงไปอีกครับเค้นตีขวา
แล้วเค้นเสียบซ้ายอีกทีครับโอ้โห เร้าใจจริงๆครับ

แล้วเค้นเลือกครับดูครับไม่เร่งครับ
เป็นมวยเก่าครับเลือกเอาเนื้อครับ
สบช่องไม่ได้เลยครับสบช่องนี่แกมาเป็นชุดเลยครับ
แล้วก็ใส่ลูกเก่าครับกดลงมาเสียบ
โอ้โหพลิกอีกแล้วครับวันนี้ครับไปบนเวทีครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
เพชรดำเพชรนพเก้า

เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับรายการไทยรัฐ
มวยไทยไฟเตอร์